ผมจะพาคุณไปกินยำปลาอกกะแร้ของคนประจวบเขา อะไรเงี้ยนะ
กี้ยำอะไรนะฮะ อ๋อ ต้องไปลองต้องไปลอง แต่เช้าเลย ฮะ นี่อากา ปลาเงียน ชื่อเรียก ใช่ สามชั่วโมงนะขับรถไปเลย ไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย

ตามมาก็คืออากาศที่จะหนาวเย็นลง
ในเจ็ดวันเนี่ยกรุงเทพแน่นอนจะถึง
นะครับดังนั้นนับไปตั้งแต่วันที่พระจันทร์เต็มดวง
ก็คือช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์

ก็ช่วงประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้
อากาศเย็นลมหนาวก็จะมาถึงกรุงเทพมหานคร
ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเป็น Wolf Moon ใช่ไหมฮะ
เป็นฟูลมูลครั้งแรกของปี
เขาบอกว่าปีนี้จะมีเป็นสามซีรีส์นะครับ

เป็นวูฟมูลเป็นสโนมูลแล้วก็เวอร์มูล
พระจันทร์หมาป่าพระจันทร์หิมะแล้วก็พระจันทร์หนอน
พระจันทร์หิมะก็คือเป็นช่วงที่หิมะเนี่ยนะครับ

จันทร์หนอนก็คือหิมะละลายหนอนขึ้นมา

ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ของแต่ละเดือน
ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ก็มีผลต่อการเกิดแผ่นดินไหวด้วย

อากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลงหลังจากนี้เป็นต้น
นะครับนี่คือภาพดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆจะสังเกตว่า
ในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีเมฆปกคลุมค่อนข้างบางตาเหลือเกินนะครับ
กลุ่มฝนก็ค่อนข้างน้อยนะก็จะมีอยู่บ้างแถวบริเวณพื้นที่ตอนกลางที่มีลักษณะเป็นกลุ่มฝนยิงเฉียงแบบนี้นะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวเป็นกลุ่มฝนในระดับสูงนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนยังไม่กลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับ
ส่วนนี้เป็นลักษณะของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่า มีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณตอนกลางอยู่บ้างนะครับ
เป็นลมเฉียงมาแบบนี้ซึ่งก็เป็นสัญญาณของกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือมรสุมฤดูหนาวนั่นเอง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับคงต้องรอต่อไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่บอกไป
จะสังเกตว่าตอนนี้อากาศเย็นสีม่วงเนี่ยนะครับยังอยู่แถวบริเวณตอนกลางจีนอยู่นะครับ
ส่วนสีเหลืองก็คือบริเวณที่มีความชื้นอากาศร้อนอบอ้าวหน่อยก็กินพื้นที่เข้ามาจนถึงตอนกลางภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนก็ยังคงเป็นสีฟ้าคืออากาศหนาวเย็น
นี่คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะสังเกตว่าสีม่วงเนี่ยนะครับ
ลึกลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนนะครับ
สีม่วงคืออากาศหนาวนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่กระจายตัวลงมา
แล้วก็บดบังพื้นที่สีเหลืองหายไปหมดเลยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ภาคเหนืออีสานเย็นอยู่ในขณะนี้
คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตัวนี้เป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
ดังนั้นจะทำให้ภาพรวมภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับอากาศนั้นค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับ
บางจุดก็มีอากาศหนาวมากนะครับโดยเฉพาะตามยอดดอยต่างนะครับ
ซึ่งภาคเหนืออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนนี้เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับอีสานก็จะยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีปัจจัยถึงสองอย่างด้วยกัน
ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้กรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับ
ได้เจออากาศเย็นๆสบายๆเนี่ยนะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ดังนั้น
อยู่ภาคอีสานอาจจะต้องเตรียมรับมือหนักหน่อย

โดยเฉพาะอีสานตอนบนก็ใครไปเที่ยวก็สวมเครื่องแต่งกายอุ่นด้วย
ไปหา ไปหาเจ๊เล็กหน่อยส้มตำ ดีท็อก ไปดีท็อกสารพิษจากร่างกายซะหน่อย โอเคเอาเอาเอาอะไรนะฮะ แต่เราจะซื้อมาฝากใช่ไหม ผมขอยำ
โปรดติดตามตอนต่อไป